กระแสข่าวเรื่องของปู่หลักบ้านมาคุณได้ยินไหม

ที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยนะ
ไปทำผิดไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างนานา

ถ้าตั้งสารปู่หลักบ้านต้องห้ามฆ่าสัตว์ใหญ่ในหมู่บ้าน
ต้องห้ามเผาศพคนตายวันพระวันอังคารวันเสาร์
เพราะเป็นวันแรงรวมทั้งวันปีใหม่ด้วย

แล้วสิบสามวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมคนตายไปห้าคนแล้วนะคะ
ล่าสุดมีศพรายที่หกแล้วด้วย

ไปดูกันหน่อยค่ะคนวิภาควิจารณ์กันเยอะนะคะ
ชาวบ้านบ้านหนองกอในตำบลนาบ่อคำอำเภอเมือง
พูดเลยบอกว่าตอนนี้หมู่บ้านมีแต่เรื่องประหลาดเกิดขึ้น
มีคนเสียชีวิตบ่อยไม่ว่าจะเป็นคนชะลาวัยรุ่น
แล้วก็เสียชีวิตแบบต่อกันทิ้งระยะห่างไม่เท่าไหร่
หลายปีที่ผ่านมาหมู่บ้านนี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปดูศาลปู่หลักบ้านเลย
คนในหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้เขาไปรวมตัวกันอยู่ที่วัดหนองกอง
ร่วมงานชาปนกิจศพของนายสุรินแสงอรุณวัยเจ็ดสิบสามปี
คนนี้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตวันที่หกกันยายนค่ะ
เป็นศพที่สี่ที่เขาเชื่อกันว่า
เป็นศพที่เกิดจากความอาถรรพ์ของปู่หลักบ้าน
ส่วนศพที่ห้าคือนายสุพลคัดมารสีอายุหกสิบสามปี
เสียชีวิตเจ็ดกันยายนด้วยโรคประจำตัว
แล้วก็ชาปนกิจวันนี้นะคะ
นางเข็มทองหันประดิษฐ์ลูกสาวของผู้ตาย

เธอเองนี่แหละที่เป็นคนฝ่าฝืนกฎข้อห้ามที่ว่า

คือเธอจำเป็นต้องเผาศพแม่ในวันเสาร์
ซึ่งวันเสาร์เป็นวันต้องห้ามที่คุณบอกเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ที่บอกว่าห้ามประกอบพิธีเผาศพอะไรต่างนานา
ว่าถ้าเกิดทำแล้วมันแรง
นั่นแหละเธอบอกว่าเธอจำเป็น
ซึ่งก่อนเผาเธอก็ถามชาวบ้านถามผู้ใหญ่บ้านแล้วว่า

ก็ได้คำตอบว่าได้แต่ต้องทำพิธีเผาหลอกก่อน
พอถึงเวลาจะมาเผาเนี่ยนางเข็มทองบอกว่า
เธอลืมลืมทำพิธีเผาหลอกคือเผาจริงไปเลย
ชาวบ้านก็เลยเป็นกังวลว่านี่หรือเปล่าคือสาเหตุ
ทีมข่าวเนี่ยจังหวะที่สัมภาษณ์อยู่
อยู่มีเสียงประกาศแทรกขึ้นมาเลยคุณผู้ชมบอกว่า

คือนายกสะจินดาอายุเจ็ดสิบห้าปี

ชาวบ้านเนี่ยนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วนะคะ
ตกออกตกใจกันหมดว่าโอ้โหนี่มันตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเรื่อยแล้วนะ
ผมว่านายกไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ
อาถรรพ์ปู่หลักบ้านอะไรนะที่นายกเป็นคนเสียชีวิต
ไม่อยากให้ชาวบ้านหนองกองไปตื่นตกใจอะไรขนาดนั้น
ถ้าไม่สบายใจกันจริงทำบุญกลางบ้านกันดีไหม

เขาเล่าด้วยบอกว่าที่หมู่บ้านมเจริญหมู่บ้านใกล้ใกล้กันเนี่ย

แล้วก็เคยเกิดเหตุตายติดต่อเหมือนกัน
คุณรู้ไหมตรงนั้นเขาเอาศพสิบเก้าศพไปทำบุญขอขมา

ตอนนั้นเขาบอกว่าจะต้องมีคนเสียชีวิตทั้งหมดสิบเก้าศพต่อเนื่อง

ใช่แต่ว่าที่หมู่บ้านนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจไปทำบุญขอขมา

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านเขาปักใจนะคะว่า

ซึ่งวันนี้ก็เลยมีการประชุมหารือกันเลยว่าวันอาทิตย์นี้
จะทำพิธีสูดถอนขอขมาปู่หลักบ้าน
ขอโทษขอโพยที่คนในหมู่บ้านทำผิดกฎข้อห้าม
เพราะกลัวว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย

ส่วนใหญ่ก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดเนาะ

หรือว่าโรคประจำตัวก็อาจจะเป็นอาการที่มีมาต่อเนื่องนานอยู่แล้ว